อยากให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปเหตุการณ์นี้

อายุหกสิบหกปีแต่งตัวก็

ก็กำเงินสามร้อยบาทไปถามพนักงาน

มีมือถือราคาสามร้อยบาทไหม

พนักงานก็บอกว่ามันไม่มีหรอกลุงมือถือราคาสามร้อยบาท นั่นสิ

เขาทำอะไรกับพ่อ นี่พ่อลูกกัน คนทางซ้าย

นี่ครับโอ้โหลูกกระโดดถีบพ่อ

กับผู้ชายคนนี้คุณลุงคนนี้แหละ

มันเป็นเรื่องที่รับไม่ได้ที่สุดเลย

โดยพ่อกำเงินมาเพียงสามร้อยบาทเท่านั้น

ไม่มีเงินนะลูก มีแค่นี้ พ่อมีแค่นี้

ผมขออนุญาตพูดตามนี้ เขาพูดเป็นภาษาอังกฤษเออไม่ใช่สิภาษาอีสานภาษาอีสานบักควายเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อ๋อนี่ไงบักควาย
พักหนึ่งลูกเหมือนทำท่าจะเดินออกไปใช่ไหมแล้วลูกหันกลับมากระโดดถีบพ่อเลย กระโดดถีบพ่ออย่างที่เราเห็นแล้วเดินออกไปสักพักหนึ่งคุณผู้ชมเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วแล้วคลิปนี้มันคือกล้องวงจรปิด มันจับภาพเอามีคนเห็นด้วยอะไรด้วยต่าง
พนักงานก็ออกมาเล่าให้ฟังด้วยมันน่าสะเทือนใจมากนะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นทีนี้นักข่าวเราก็เลย
ไปเจอไปเจอเข้ากันกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับพนักงาน

ทีมข่าวของเราไปพบกับนายแหล่
สังสิมมาอายุหกสิบหกปี
ส่วนลูกชายคือโอ๊ะนี่โอ๊ะโอ๊ะอายุยี่สิบแปด
พ่อบอกว่าจริงแล้วลูกเป็นโรคประจำตัว
เขาเป็นลมชักบ้าหมูเมื่อตอนเด็ก
พอโตมาก็มีอาการกำเริบเหมือนคล้ายกับคนเป็นโรคประสาท

แล้วก็พาลูกไปหาหมอทุก๓เดือน
ลูกชายชอบทำร้ายร่างกายเขาเองอยู่บ่อยครั้ง
เมื่อเวลาที่อยากได้สิ่งของบางอย่างแล้วเขาไม่สามารถหาให้ได้
ต้องคอยหลบเพราะลูกนั้นจะทำร้ายเขา
ถ้าหลบไม่ทันพ่อก็จะเจ็บตัวแบบนี้เป็นประจำ

ว่ามันบ่พอดีโยนนะก็ว่ามัน ข้อ

ฮักอยู่ดอกฮักลูกหันแต่ว่าเขาของบ่มีมันจน โห ยิ่งฟังแล้วยิ่งแบบ หัวอกคนเป็นพ่อคุณ
ยิ่งฟังแล้วก็ยิ่งแบบสะเทือนใจไปอีก
ลูกคือป่วยไง ป่วยไงนะฮะทีมข่าวก็เนี่ย
คุณกิติศักดิ์พยายามคุยกับนายโอ๊ะ

ว่าโอ๊ตจะไม่ทำร้ายพ่ออีกโอ๊ตก็บอกว่า
ผมสัญญาผมจะไม่ทำนะเอาไปฟังเสียงกันหน่อยนะ
ได้ไหม จะไม่ทำร้ายพ่ออีกทำได้ไหมครับ ทำได้อยู่ สัญญากับพี่ได้ไหม
สัญญาแล้วนะสัญญากับพี่นะเราจะไม่ทำทำร้ายร่างกายพ่อนะ อย่ารบกวนอย่า เอวพอว่า เวลาเราอยาก

โอ้โอ้จ๋าโอ้สัญญาแล้วนะสัญญาต้องเป็นสัญญานะ ถึงขั้นกับ

แต่อันนี้อยากฝากไปถึงหน่วยงานก็คือเรื่องของเกี่ยวกับสาธารณสุขแล้วก็การแพทย์ต่าง
คือโรคแบบนี้มันเกิดขึ้นได้กับทุกคน
แต่มันไม่ใช่ทุกคนนะคะที่เขาจะสามารถไปรับการรักษาได้
เพราะว่าทุนทรัพย์ก็ดีฐานะก็ดีมันไม่มี
เรื่องของการเข้าถึงการรักษาเนี่ย
ฝากเจ้าหน้าที่อำเภอศรีบุญเรืองหนองบัวลำพูไปช่วยโอ๊ะหน่อย

คือเขาไม่มีเงินอะ ถูกต้องถูกต้องนะฮะ พัฒนาสังคมจังหวัดก็ได้